แลกกับการลงทุนสี่สิบล้านบาท

ไปถามประชาชนก่อนแล้วค่อยเสนอมาใหม่

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
เปิดเผยหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่า
ร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว
ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ
ไม่ได้ให้ถอนนะครับแต่ท่านก็ใช้คำว่า
แต่ให้ยกเลิกมติเรื่องนี้ไว้ก่อนเอ๊ะยังไงเอาว่าติดขัดตรงไหนหรือเปล่า
เนื่องจากเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ต้องรับฟังความคิดเห็นนะครับเอาลองฟังท่านนายกครับ
เพื่อจะไปเอาทุกปัญหาความไม่เข้าใจมาคุยกันนะว่ามีตรงไหนที่ต้องอะไรหรือเปล่าเพราะจริงมันอยู่ในขั้นตอนการรับความเห็นทั้งนั้นแหละมันยังไม่มีประกาศใช้หรอกมันเป็นเรื่องของอนุมัติหลักการ
คุณอนุภาขออภัยคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป ก็นะออกมาพูดเรื่องนี้อีกทีบอกว่าร่างกฎกระทรวงนี้
ก็ออกจากคอรมอ เพราะว่า ต้องการทั้งนี้ในส่วนของ
ให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนให้รอบด้านมากยิ่งขึ้นครับ